ดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะเรียกว่ามือทาบอกจะเป็นลมแทนเลยค่ะ
คุณพลอยชิดจันทร์ยังไงคะเธอได้โพสต์ข้อความนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องบ้านของเธอค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะไม่ใช่บ้านที่จังหวัดเชียงใหม่ที่เธออาศัยอยู่ทุกวันหรอกนะคะ
แต่ว่าเป็นบ้านหนึ่งในสี่หลังนะคะที่เธอซื้อไว้เพื่อตั้งใจจะปล่อยให้เช่าค่ะ
ราคาต่อหลังเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะคุณผู้ชมประมาณยี่สิบล้านบาทค่ะ
โดยเธอโพสต์บอกไว้นะคะบอกว่าทางศาลมีจดหมายส่งมาถึงพลอยนะคะบอกว่า
ระงับการเผยแพร่คลิปวิดีโอในช่องยูทูป
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเธอนำเสนอคอนเทนต์เรื่องปัญหาของบ้านหลังนี้ค่ะคุณผู้ชม
ถ้าใครได้ติดตามนะคะมันก็จะมีนู่นนั่นนี่พังนะคะ
แถมยังเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนสูงถึงห้าสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งเธอยืนยันนะคะว่าเหตุผลที่ทำคลิปวีดีโอนั้น
ก็คือพลอยเพื่อต้องการแชร์ประสบการณ์ที่เจอจริงทั้งหมดในคลิป
ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเจตนาจะว่าร้ายโจมตี
เงินเสียทั้งความรู้สึกไม่คิดว่าเราโพสต์ความจริงแล้วจะโดนฟ้องแบบนี้
ตกใจมากกลัวไปหมดเลยค่ะเธอยังโพสต์ต่อด้วยนะคะว่า
ซื้อบ้านมาตอนเกิดปัญหาตั้งแต่ปีแรกนะคะตั้งแต่ยังไม่เข้ามาอยู่เลย
รามันออกมาตลอดแบบน่ากลัวมากแก้ยังไงก็ไม่หายนะคะ
ปัญหามีเยอะปัญหาน้ำรั่วซึมฝ้าลงมาสะสมโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชม
จนต้องจ้างบริษัทมาตรวจบ้านทั้งสี่หลังเพื่อดูว่าสาเหตุของปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
บอกว่าเราเสียความรู้สึกแค่ไหนยังมาโดนฟ้องอีกนะคะ
ย้ำด้วยนะคะว่าซื้อบ้านมาอยากได้ที่อยู่แล้วปลอดภัยอบอุ่นอยู่แล้วสบายใจ
แต่เรื่องที่เจอมันเนี่ยทำให้กังวลไปหมดตอนนี้ปรึกษาทนายอยู่
และถ้าจะต้องสู้ก็จะสู้เพราะมันคือความจริง
เครียดนะไม่รู้ต้องทำยังไงตอนนี้บอกตัวเองสู้
ปัญหามีไว้แก้บ้านก็ต้องซ่อมสู้เพื่อความจริงก็จะสู้คุณผู้ชม
คือคุณพลอยชิดจันทร์เนี่ยเธอโพสต์ยาวเลยนะคะ
แล้วก็จริงเธอก็คือทำธุรกิจนะคะกับครอบครัวสามี
ก็เลยแบบมีเงินซื้อบ้านเยอะแต่ดันไปเจอหลังนี้ที่มีปัญหาแหละ